นี่แหละฮะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีคำเรียกอะไรนะ

ประชาธรรมในโรคจิตขัดจรวดโชว์สาว

ขัดเสร็จไม่เสร็จยังไงแล้วเนี่ย

โดนรุมประชาธรรมครับ มันมัน
ไม่น่าโดนได้ยังไงคุณผู้ชมดูพฤติกรรมพฤติการหน่อยชายชาวเมียนมายืน
โชว์ช่วยตัวเองอยู่อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยจุดนี้ตรงไหนรู้ไหม
จุดตรงนี้ด้วยรู้ไหม หน้าห้างบิ๊กซีว่ะ ตรงไหนฮะ
มันทำหน้าห้างบิ๊กซีบางพลีเลยริมถนนเทพารักษ์
ตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เกิดเหตุก็มีทั้งนักเรียนผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมา
โอ้มันยิ่งโชว์ครับชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับ
แจ้งตำรวจสพบังพลีไปตรวจสอบกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
รู้ไหมตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ผู้ หญิง อะ โอ้ยเขาทำ อะไรอะ
ผู้เสียหายมันเห็นผู้เสียหายเดินผ่านมันเดินตามเดินตามแล้วมือไม่ได้หยุดดอม
โอ้โห ใช่ มันทำไปด้วยดอม ทำไปด้วยเหรอ เออ โอ้ยตาย
นี่แหละผมถึงบอกว่าไม่โดนได้ยังไง เนี่ยครับในวัยยานเพียว ค่ะ
ไม่ต้องห่วงชื่อเขาแปลกเพราะว่าเราไม่คุ้นหูเขาเป็นชาวเมียนมาอายุยี่สิบห้าปี
ปิดหน้าทำไม เมื่อกี้ยังโชว์อยู่เลย ใบหน้าฟกช้ำบาดเจ็บโหนกแก้มขวา อืม
ชาวบ้านจัดซะเจ้าหน้าที่ประถมพยาบาลก่อนเพื่อความเพื่อมนุษยธรรม
แล้วก็ส่งตำรวจไปสืบสวนต่อสอบสวนต่อที่สพบังพลี นางสาวเอนามสมมุติเป็นผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าเธอเลิกงานเดินมาที่หน้าห้างนะจะไปเจอกับน้องนัดน้องเอาไว้
ขณะเดินมาถึงผู้ชายคนนี้ยืนช่วยตัวเองอยู่นะนะแล้วเอาออกมาต่อหน้านักเรียนที่เล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นด้วย
ไม่สนใจ โอ้โห คือไม่สนใจใครเลยอะใครดูมันยิ่งชอบ นะครับ อืม
ที่ผู้ก่อเหตุจะหลบจะหลีกจะกลัวเธอหันหน้ามาหาเธอครับ
แล้วก็เดินมาที่ลานจอดรถแล้วก็เดินช่วยมาแบบนั้นเดินช่วยมาแบบนี้
มาแบบนี้คุณผู้ชมน่าเกลียดไหมนะผู้หญิงตกใจสิครับ
กลัวสิครับรีบเดินหนีผู้ก่อเหตุเดินตามแล้วช่วยไปอย่างนั้นช่วยไปอย่างนั้น
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุครับยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนออกมาจากโรงพยาบาลบางพลี
จอดตรงที่เกิดเหตุจังหวะนั้นมองเห็นนักเรียน
แล้วก็ผู้หญิงเดินผ่านมาอารมณ์มันมา เออสารภาพอย่างนี้เลย
อารมณ์มันมาก่อเหตุเลย คลิปที่พลเมืองดีถ่ายนี่เป็นหลักฐานอย่างดีครับ
เพราะว่าชายคนนี้นะครับได้เดินตามผู้หญิงคนหนึ่งมา
แล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วยที่ลานจอดรถของห้าง
หลังการสอบสวนก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแจ้งข้อหาไป
กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำการลามกอย่างอื่นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ
อาจจะอย่างไรก็ตามก็ไม่สนับสนุนให้ไปรุมประชาธารณ์ประมาณนี้ครับ